ก็มีรายงานบอกว่านายกรัฐมนตรีได้ประกาศจุดยืนของไทย
เสริมสร้างกรอบความร่วมมือพหุภาคีที่มีประสิทธิภาพ
แล้วก็สถาปัตยกรรมทางการเงินระหว่างประเทศให้มีความเข้มแข็งค่ะ
นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำ
ว่าด้วยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ
ณที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติที่นิวยอร์ก
ซึ่งจัดขึ้นในช่วงการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด
ก็เป็นการเน้นย้ำเจตนารมณ์ในการให้ความสำคัญที่จะดำเนินการขับเคลื่อน
การพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
ของสหประชาชาติสนับสนุนกรอบความร่วมมือพหุภาคีที่มีประสิทธิภาพนะคะ
รวมถึงยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนใน สาม ประการค่ะ
ก็คือความมุ่งมั่นในการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
หลักการช่วยเหลือกลุ่มที่รั้งท้ายก่อน
ลดความยากจนในคนทุกช่วงวัยภายในปีคริส
ศักราช สองพันยี่สิบเจ็ด ส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมทางเพศ
ผลักดันความร่วมมือทุกระดับ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ส่งเสริมการเข้าถึงบริการพลังงานสมัยใหม่ในราคาที่เหมาะสมในปีคริสตศักราช สองพันสามสิบ ค่ะ My government.
ก็มีความสนใจมีแนวโน้มในการลงทุนในบริษัทที่
ประเทศไทยด้วยนะคะเขาก็มีความสนใจนะคะมีอีกคลิปหนึ่งเนี่ยที่นายก มีการลงใน ไอ จี
เน็กไทแดงถุงเท้าแดงคุณกายนะคะก็เขาบอกว่าก็อย่างที่บอกแหละ
รถติดก็เลยตัดสินใจพาคณะทำงานบางส่วนเดินเลย มานิวยอร์กเจอรถติดเลยเดินประชุมแทน
นายกบอกอากาศกำลังเย็นสบาย เปิดแอร์เบาๆนะคะ ใช่ เดือนกันยานะ นะครับ ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เอามาฝากกันค่ะสำหรับบรรยากาศภารกิจต่างประเทศ
งานแรกของนายกเลยนะคะ ครับดูบรรยากาศหน่อย
ดีกว่าครับโอ้โห ติดเหลือเกินครับ นั่งรถตลอด ครับผมใช่ครับ วันนี้เป็นวันสาหัสที่สุดแต่เดี๋ยวตอนเย็นจะสาหัสกว่านี้นะครับตอนที่ไบเดนจะเลี้ยงนะครับ
ครับนี่แหละก็เพิ่มเติมนะก็คือว่ารถติดนะครับก็เลยเดินเท้าไปเลย